เพราะว่าเราเคยได้ยินพวกสายไฟไฟมันระยงระยางและปาดคอเนี่ยนะฮะ
คราวนี้เป็นสายว่าวมันปาดคอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหน่ากลัวมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพที่ผู้หญิงคนนี้โดนเส้นสายว่าวปาดคอเป็นรอยยาวเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งผู้หญิงที่ถูกเชือกว่าวปาดคอได้รับบาดเจ็บก็คือ
คุณพี่พวงวัฒนกูลอาชีพชาวสวน
พี่พวงเนี่ยได้ให้เราดูตรงบาดแผลบริเวณลำคอที่ถูกเชือกว่าวเนี่ยมันปาดคอนะครับ
เป็นแผลลึกครึ่งเซนติเมตรแต่มันยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรคุณดู

เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักโดยมีสามีของเธอซ้อนท้ายมาด้วย
ระหว่างทางซึ่งเป็นถนนซอยในหมู่บ้านก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาบาดคอเธอมาปาดคอเธอ
ต้องร้องอุทานออกมาขณะที่สามีก็ใช้มือรีบปัด
ก็ปัดออกปรากฏว่าไอ้ที่ปัดออกไปมันเป็นเชือก
จังหวะนั้นเองรถจักรยานยนต์ของเธอและสามีก็ล้มลงบนถนน
ทีนี้แหละครับก็หันกลับไปมองว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากเชือกอะไรกันแน่
ปรากฏว่าเห็นวัยรุ่นกำลังเล่นว่าวอยู่
และทีนี้ลมมันไม่แรงพอทำให้ว่าวมันตก
สายว่าวมันหย่อนแล้วก็มาบาดมาปาดคอคนขี่รถจักรยานยนต์
ฟังเสียงเธอเล่าหน่อยฮะ ตอนขากลับน่ะออกมาจากบ้านเพื่อน ก็เลยมันซูนเชือก ก็เลยลองโอ้ยเชือกโอ้ยโอ้ยเชือกก็เลยรถมันก็ล้ม ล้มแล้วก็เชือกก็หลุดออกไปเลย ครับ ล้มไป ครับ แต่ว่าในส่วนในส่วนของอาพี่พอโดนปุ๊บเนี่ยอ่าได้ไปหาหมอยังไงไหม ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแล้วก็ จ้ะ
ล้างแผล จ้ะก็ขอฝากกับคนที่ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ต้องเตือนกันเลยนะครับว่าพี่พวงเนี่ย

คือสามีเธอไปตรวจดูบริเวณที่เกิดเหตุนะ

พบว่ามันมีเชือกว่าวผูกไว้กับต้นไม้ข้างทาง
คาดว่าช่วงที่เธอขี่รถจักรยานยนต์ผ่านกันมาเนี่ย

ทำให้เชือกว่าวมันหย่อนลงมาขวางถนน
นับว่ายังเคราะห์ดีที่เธอขี่รถมาไม่เร็ว

มันอาจจะปาดคอบาดคอจนถึงตายได้
หรือไม่ก็จักรยานล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตได้

ใครที่เล่นว่าวอยู่นะครับ
ในช่วงนี้เขาบอกว่าลมแรงอยู่นะฮะ
แต่ว่าเวลาที่ผูกว่าวไว้แบบนี้
ต้องระวังสายว่าวด้วยโอ้โหอุทาหรณ์จริงเลย
ใครจะไปคิดว่าว่าวที่เป็นการละเล่น

แต่ว่าวแอกมันตัวใหญ่แล้วพอลมแรงนี่มันใช่แล้ว
ช่วงนี้ทางภาคอีสานเขามีเทศกาลเล่นว่าวแอกใหญ่กันอยู่